คุณผู้ชมไปดูเรื่องของน้ำกันหน่อยค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจไปตรวจสอบนะคะ
โดยตอนนี้ทางจังหวัดเองก็ยืนยันว่าสามารถจัดการบริหารเรื่องน้ำเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนชาวบ้านใต้เขื่อนลำน้ำอูนตอนนี้ก็เร่งขนย้ายสิ่งของต่างๆ
ขึ้นที่สูงหลังจากที่ปริมาณน้ำในเขื่อนมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดเช้านี้
จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ผมอยู่ที่บริเวณริมถนนที่จะมุ่งหน้าสู่ ท่าแร่นะครับ

ระดับน้ำที่จากเทศบาลตำบลเมืองทองท่าแร่นะครับ
ก็พบว่ามีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับ

ผมได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านที่ออกมาหาปลายังบริเวณนี้
เขาก็บอกว่านะครับปริมาณน้ำนั้นได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อยนะครับ
ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเองครับซึ่งเป็นหนองหานนั้นก็พบว่า
น้ำนั้นได้ไหลเอ่อท่วมบริเวณที่ลาบรุ่มนะครับ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ท่วมทุกปีนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านในเทศบาลตำบลเมืองทองท่าแร่นั้น
ก็ได้มีการเตรียมที่จะเก็บสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับ
เพื่อที่ป้องกันน้ำท่วมนะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
น้ำจากพายุเซินการวมไปถึงน้ำจากห้วยสายขมิ้นที่ไหลลงมาท่วมเทศบาลตัวเมืองนั้น
ได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของพวกเขานะครับในเมื่อปีที่แล้ว
ปีนี้จึงมีการเตรียมตัวในการที่จะป้องกันตัวเองจากการถูกน้ำท่วมนะครับ
แต่ว่าขณะนี้ในเทศบาลตำบลเมืองทองท่าแร่นั้นยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
ขณะที่ตัวจังหวัดสกลนครเองนะครับก็ได้ยืนยันเรื่องการบริหารจัดการน้ำนั้นยังทำได้ดีนะครับ
โดยมีการสูบน้ำช่วยการระบายจากแก้มลิงคือหนองสนมลงสู่หนองหานได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ลำห้วยต่างที่ไหลสู่น้องหานผ่านตัวเมืองยังสามารถไหลเข้าสู่น้องหานได้ตามปกตินะครับ
จะมีเอ่อล้นบ้างนะครับในห่วงที่มีฝนตกในพื้นที่ตัวเมือง
แต่ก็ไม่มีการขยายวงกว้างและก็สามารถกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ครับ
ระดับน้ำหนองหานนะครับหากจะหนุนหรือไหลย้อนเข้าตัวเมืองได้นั้น
จะต้องมีระดับความสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตรนะครับ
แต่ถ้าการบริหารจัดการน้ำเราจะสามารถพร่องน้ำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ด้วยความสูงของน้ำในปัจจุบันนะครับ
อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเมตรระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ
แต่อาจต่ำกว่าหรือสูงกว่าเล็กน้อยสถานการณ์ยังถือว่าควบคุมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็กรณีที่น้ำพุงไหลลงสู่หนองหานนะครับ
ในวันนี้นะครับจะทำให้หนองหานมีปริมาณน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เพียงเพียงครึ่งเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ
แล้วก็กรณีที่มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนน้ำอูนนะครับ
ไม่มีผลกระทบต่ออำเภอเมืองสกลนคร
เพราะน้ำจะไหลผ่านลำน้ำอูนไปผ่านอำเภอพันนานะครับ
ผ่านอำเภออากาศแล้วก็อำเภอศรีสงครามครับ
แล้วก็ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงห้าสิงหาคมนี้นะครับ
จังหวัดสกลนครจะมีฝนตกเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ

แล้วก็นะครับหากทุกอย่างเป็นไปตามแผน
เผชิญเหตุหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ละโซนทั้งหกโซน
ก็ยังคงเดินหน้าเฝ้าระวังป้องกันอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครสกลนครทั้งหกโซนนะครับ
ในตัวเมืองในเขตเทศบาลเองนะครับ
มีการปัก ทงแจ้งเตือนประชาชนไว้ทั้งหมดห้าสีห้าระดับนะครับ
มีจุดแจ้งเตือนที่สถานีประมง
ซึ่งปัจจุบันยังคงอยู่ในระดับสีเหลืองนะครับ

คืออยู่ในระดับความเสี่ยงภัยที่สามารถบริหารจัดการได้นะครับ
แล้วก็ทั้งจังหวัดสกลนครเองนะครับ
เน้นว่ามีเพียงสองหมู่บ้านเท่านั้น
ที่ถูกน้ำท่วมถึงหมู่บ้านครัวเรือนชุมชน
ซึ่งทั้งสองหมู่บ้านก็คือที่อำเภอพลนาแก้วนะครับ
เป็นหมู่บ้านปู่พื้มแล้วก็หมู่บ้านโพนแคร์ใหญ่นะครับ
แล้วก็สองหมู่บ้านนี้ก็ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับถือว่าทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติ
ที่ได้รับผลกระทบในทุกปีอยู่แล้วครับ
สำหรับประชาชนในพื้นที่ใต้เขื่อนลำน้ำอูนนะครับ
หลังจากที่ทางเขื่อนได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนนั้น
เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง
เนื่องจากปริมาณน้ำฝนนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ประชาชนเหล่านั้นนะครับก็ได้ทำการเตรียมที่จะขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
เพื่อที่จะป้องกันตัวเองจากน้ำท่วมครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอเมืองสกลนคร
ขอบคุณนะคะคุณสมศักดิ์ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ทางแถบภาคอีสาน